ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วย
สมอง เอ แอนด์ ดับบลิว เรสเตอรอง
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพรชลาดล ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าคนพูดถึงกันมาหลายวันแล้ว
สำหรับกรณีเรื่องของคำสั่งคสช ที่ สิบสี่ สิบห้า เรื่องการจราจ ครับ

ก็ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แหมผม
คุณมิ้นก็ยังงงๆอยู่นะ คือมันออกมาหลายอย่างมากทั้งเรื่องของต้องคาดเข็มขัดนิรภัย ตกลงรถปีไหนยังไงต้องคาดทุกที่นั่งไหมต้องไปทำใหม่ไหมอันไหนคาดได้ไม่ได้ยังไง ครับ ครับ

เราต้องดูก่อนนะประเภทรถของเราเนี่ยเป็นรถเก๋ง
หรือว่ารถตู้รถโดยสาร

เพราะว่าถ้าเกิดจำนวนปีเนี่ย

บางกรณีเนี่ยข้างหลังนั่งได้สาม บางกรณีถ้ารถเก่าเนี่ยเขามีเข็มขัดแค่สอง ค่ะ
ประการที่สามนั้นคงต้องดูจำนวนเข็มขัด นะครับ จำนวนเข็มขัดและลักษณะของรถ อืม
คืออย่าง นี้ครับท่านผู้ชมครับเอ่อถ้าเกิดมีข้างหลังเนี่ย เข็มขัดสอง ก็ต้องนั่งได้สอง ค่ะ

ถ้ามีเข็มขัดสามก็นั่งตามเข็มขัดแล้วครับ จะนั่งมากกว่าเข็มขัดไม่ได้ อืมไม่ได้
และกรณีของรถกระบะที่มีไอ้สเปซแคปด้านหลังนะฮะคือ มีสี่ สี่ประตูใช่ไหม สี่ประตูค่ะ สอง
คือกระบะเนี่ยมีทั้งที่เป็นสองประตู แล้วก็สี่ประตู ด้วยสองประตู ครับ
แต่ข้างหลังนั้นวัตถุประสงค์คือไม่ได้ให้นั่ง
ที่นั่งสองที่แล้วก็ที่นั่งในแคปด้านหลังเนี่ยคือด้านหลังไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้นั่ง
ก็ไม่มีเข็มขัด เมื่อไม่มีเข็มขัดและก็ไม่ใช่วัตถุประสงค์ในการนั่งก็ไม่ให้นั่ง อืม
ใช่ก็คือจริงมีคนโดนปรับไปแล้วนะคะกรณีนี้ซึ่งเรื่องนี้แหละที่คน
เพราะว่าบ้านไม่ได้รวยไม่ได้นั่งรถเบนท์ไม่ได้นั่งรถตู้ส่วนตัว
เขาทั้งบ้านมีรถกระบะคันเดียวมีกันห้าชีวิต
จะกลับบ้านสงกรานทำยังไงคุณชุวิต
เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะกลับยังไงแต่วันนี้เป็นวันดีเดย์เริ่มต้นแหละ

ก็ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ใส่วันนี้ก็เขายังเอาแค่เบาะ
เบาะเบาะก่อน แค่เบาะก่อนก็คือปรับ ร้อยหนึ่ง อ่า
เป็นการปรับเตือนนะครับเอาแค่เบาะ
ซึ่งเดี๋ยวจะดูสิครับว่าแนวโน้มต่อไปเนี่ย

ก็เห็นว่าเขาออกกฎระเบียบนี้มาเนี่ยคุณมิ้นเพื่อความปลอดภัย
ใช่เขาบอกว่าด้วยความที่เราที่ตอนนั้นเราคุยกันว่าบ้านเราเนี่ย
อันดับความสูญเสียบนท้องถนนเป็นอันดับต้นของโลกอันดับสองของโลก
โอ้หมายความว่าอุบัติเหตุเนี่ยของประเทศไทยนี่อันดับสองเลยนะ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าต้องรีบออกมาก่อนเทศกาลสงกรานนี่แหละ
จะได้ลดจำนวนอุบัติเหตุลดจำนวนผู้สูญเสียตรงนั้น
อันดับหนึ่งนี่คือจราจร จราจรติดขัดนี่ อันดับหนึ่งอา รถติด

โอ้โหนี่เรื่องเรื่องไม่ค่อยดีเลยนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่ท่านเดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานคือเข็มขัดเนี่ย
ผมมาคิดแล้วนะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ครับ
คือเดินไปไหนเนี่ยเวลาผ่านข้างถนนเนี่ยผมต้องบอกคนขับอย่างนี้
ก็คือใส่เข็มขัดนะครับคาดเข็มขัด
ทีนี้เข็มขัดเนี่ยคุณมิ้นครับ ไม่ได้ทำให้อุบัติเหตุน้อยลงนะครับ

ไม่ใช่ แต่เข็มขัดนี่ใส่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตครับ ก็จริง
เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะสูญเสียน้อยลง

แต่ไม่ได้หมายความว่าใส่เข็มขัดแล้วขับดีขึ้น
หรือว่าใส่เข็มขัดแล้วจะไม่เกิดอุบัติเหตุ
มันไม่ใช่นะครับต้องคนละกรณีกัน
ใส่เข็มขัดนั้นเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ
ในการนั่งในการเดินทางนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์นะฮะที่จะใส่เข็มขัด

เดี๋ยวลองดูสิครับว่าวันนี้เนี่ยผมกับคุณมิ้นได้ไปลงพื้นที่
ไปที่อนุสวรีกัน
วันนี้พบว่ามีการเริ่มต้นมีการประชาสัมพันธ์

ตั้งบริเวณอยู่ที่ตรวจที่ที่อนุสวรี

ก็เดี๋ยวดูสิว่าว่าเป็นยังไงกันนะครับ
สักครู่หนึ่งช่วงหน้าไปดูกันค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด
คุณมิ้นตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์แล้ว ใช่ค่ะ

เอาจริงมากันหลายนี่มีตำรวจมีทหารเมื่อสักครู่ที่เห็นเพียบเลย
โอ้โหเพียบเลยแล้วพรุ่งนี้จะเอาแบบนี้ทุกวันทุกวันหรือเปล่า
คือวันนี้เขาบอกว่าวันนี้ดีเดย์ตรวจเข้มแต่เขาไม่ได้บอกว่าทุกวันไหม

แต่ว่าเอาละครับวันนี้เขาก็ต้องมาเริ่มต้นก่อน

ไม่เตือนแล้วเพราะเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่มาตรา สี่สิบสี่ ออกมา

นะครับก็ติดกันบ้างไหมส่วนมากจะติดกันหมดนะแถบเนี้ย
ไม่มีใครที่ไม่คาดเข็มขัดเพราะวันนี้เริ่มปรับเอาจริง
ห้าพันบาท เออมันเยอะนะ แล้วดูสิ มากันเต็มไปหมดฮะ แพงนะ
แล้วไม่อย่างนี้แล้วอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะ แหมมันก็ยุ่งเหมือนกันนะ
คือเป็นวิถีชีวิตสำหรับคนบางคน

ค่ะอุ้ยเรื่องกระบะวันนี้อ่านข่าวนะคะคุณผู้ ชมส่งไลน์ส่งหน้าจอมาครับ
มันไม่ได้อะก็เขามีรถคันเดียวทั้งบ้านเขาจะทำยังไง
นั่นสิครับบางทีออกจากบ้านตอนเช้าต่างจังหวัดอะ
จะไปด้วยกันบ้านติดกันจะไปอำเภอจะไปทำงานด้วยกัน

ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วแคปหลังนี่เขาให้ไว้ของอย่างเดียวห้ามนั่ง
ใช่คือเหมือนเขาบอกว่าตามพระราชบัญญัติรถยนต์ที่จดทะเบียนมาตรงส่วนกระบะ ครับ
เอาไว้ขนของไม่ได้ไว้ขนคน อ่าและไอ้เคฟหลัก
แคปหลังเนี่ย นั่งไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็นั่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถกระบะก็เท่ารถมอเตอร์ไซค์คือนั่งสองคน
ตามเข็มขัดนะครับเมื่อเบาะหลังไม่มีเข็มขัดก็นั่งไม่ได้
ส่วนกระบะหลังนั้นขนของอย่างเดียว
ที่ผ่านมาการอรุมอร่วยก็ตอนนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

รถไฟก็เต็มเครื่องบินก็เต็ม
ก็ต้องอาศัยรถกันละครับทีนี้รถเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะมีการตรวจ

รถโดยสาร สาธารณะ รถตู้รถ โดยสารนะครับ
ส่วนรถกระบะนั้นก็จะไปขนแบบข้างหลังนั่งกัน
คนหกคนอยู่ที่เบาะกระบะหลังคงไม่ได้แล้ว
มีคนส่งไลน์มาเลยบอกว่าแบบนี้
ปู่ย่าตายายคงไม่ได้เห็นหน้าลูกหลานแล้วล่ะ

ก็แหมท่านก็กฎหมายออกมาแล้วล่ะ

วันนี้รถกระบะบางตาเลยนะคะพูดตรงๆ

ดูเข็มขัดรถตู้ แล้วก็แท็กซี่นิดหน่อย

นี่ตั้งโพเดียมรอแล้ว

อันนี้อะไร อันนี้รถตู้โดยสารสาธารณะบรรทุกเกิน

พัน อันนี้เตือน

อันนี้ไม่หยุดรับผู้โดยสารปรับไม่เกินห้าพัน

เวลาที่เราบอกผู้โดยสารเนี่ย
คนขับเนี่ยบอกผู้โดยสารว่าคาดเข็มขัดนะคะ

แล้วถ้าเกิดผู้โดยสารเขาไม่คาด
ไม่ค่ะหนูก็จะบอกว่าถ้าโดนจับมา

หนูก็จะบอกอย่างนี้เพราะว่าถือว่าบอกแล้ว

แล้วถ้ามีพบว่าเขาไปปรับคนขับล่ะ
มันก็ไม่ถูกอะเพราะว่าคนขับเขาก็บอกแล้ว
แต่ผู้โดยสารผู้โดยสารเขาไม่คาดเอง

ใช่เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นโดนปรับทุกวันหรือเปล่า

อย่างนี้เราก็คิดว่าไม่ยุติธรรมนะ

ถ้าถ้าปรับคนขับนี่คือว่าไม่ยุติธรรม
ต้องปรับคนที่ว่าผู้โดยสารที่นั่ง
เพราะว่าเราบอกแล้วแล้วเขาไม่ทำตามกติกาเอง

นี่นี่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังสับสนอยู่

เพราะคนขับบอกแล้วว่าต้องต้องปรับคนผู้โดยสาร

เพราะว่าตอนก่อนจะออกก็บอกทุกคนอยู่แล้ว

ถ้าไม่รัดถ้าโดนจับมาคุณต้องเสียค่าปรับเองนะคะ

ตลอด บอกทุกครั้ง โอเค อันนี้ก็ยืนยันนะครับ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จากนายท่าเนี่ยมีรถตู้วิ่งไปรังสิต
ก็บอกผู้โดยสารทุกคนคุณมิ้น บอกให้คาดเข็มขัดนะครับ

แล้วถ้าเกิดเขาไม่คาดเนี่ยไปปรับคนขับ

กฎหมายเขาไม่ได้เขียนแบบนั้นนะ

คน คนโดยสารที่ไม่คาด

ใช่เจ้าหน้าที่เขางงเขาไปปรับคนขับ

คุณชูวิทย์เท่าที่ดูนี่

ก็เดินทางไปคาดเอาอย่างนี้ดีกว่า
เจอรถตู้ที่รับผู้โดยสารเนี่ย

ก็ยังบอกว่าได้สิบห้าที่นั่งเขายังไม่ได้ลด

แต่ถ้าเดินทางระยะไกลเช่นออกไปต่างจังหวัด

โดยเอาที่นั่งด้านหน้ากับที่นั่งด้านหลังสุดออก
แต่ที่ระยะสั้นจากการเดินทางไปแค่รังสิต
ก็ยังเป็นสิบห้าที่นั่งอยู่นะครับอันนี้ อย่างที่เราพบอืม
ประการที่สองนั้นก็ยังสับสนอยู่แล้วครับ
ว่าคาดเข็มขัดถ้าไม่คาด
เนี่ยยกตัวอย่างรถตู้ รถตู้โดยสารเนี่ย อ่า
คนที่นั่งเนี่ยถ้าเกิดไม่คาดเข็มขัดเนี่ย
สรุปแล้วจะปรับใครครับ
ผู้ขับก็มีหน้าที่บอก
ผู้ทำบอกว่าเอ้าผู้โดยสารทุกท่าน

แล้วเกิดผู้โดยสารเขาไม่ได้คาด
และไปเจอด่านที่จับเนี่ย

จะไปปรับใครระหว่างคนขับขี่กับคนโดยสาร
วันนี้ เรา ที่เราถามตำรวจเขาบอกว่า ปราบ ใครครับ ครับ

ก็ปรับคนขับซึ่งจริงเนี่ยก็
หลังจากถามแล้วเนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่ก็

อ่าถ้าคนขับไม่คาดเองคนขับ

ปรับคนขับถ้าไม่แนะนำให้ผู้โดยสารคาด
อ่าแล้วถ้าเกิดแนะนำแล้ว

หมายความว่ารถตู้โดยสารนะครับ

หากบอกผู้โดยสารแล้วว่าให้ขับ
ให้ใส่คาดเข็มขัดและไม่คาด

ในช่วงเดินทางสงกรานนะฮะ
แต่ก็มีเรื่องที่จะต้องคุยกันนะฮะ

ตำรวจยังสับสนเลยวันนี้เราไปคุยกับตำรวจใช่ไหมคุณชูวิทย์ ตำรวจยัง ครับครับ

วันนี้ก็ยังเป็นในช่วง
ที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
แล้วก็ดูซิว่ามีข้อขัดข้องยังไง

ทีนี้เราก็ไปพบ

กรมการขนส่งทางบกฮะเขาก็มีการเตือนนะครับ
รถตู้โดยสารสาธารณะ

อ่าถ้าเกิดไม่รับ ไม่หยุดรับส่งผู้โดยสาร

อันนี้ท่านผู้ชมก็ดูให้ดีนะครับ

จะไม่เกี่ยวก็อาจจะเกี่ยวนะครับว่าไปร้องเรียนได้

ถ้าไม่คาดฝ่าฝืนปรับ
ย้ำนะคุณผู้ชม ห้าพัน

นี่สำหรับผู้โดยสารรถตู้โดยสาร
ส่วนผู้ขับรถต้องควบคุมให้

ถ้าไม่คาดผู้ขับถูกฝ่าฝืน
ถูกปรับ ห้าพัน บาทอีก

ให้สิบสามที่นั่งสิบสี่ที่นั่งอย่างนี้
ช้และเพิกถอนใบอนุญาตเอ๊ะอันนี้ผมว่ามันมันน้อยไปนะ นั่นสิครับเพราะว่ามันไปบรรทุกผู้โดยสารเกินเนี่ยน้อยไปใช่ไหมคะ
ในช่วงสงกรานเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเยอะเกินไปรถก็จะมีอันตราย
ใช่อุบัติเหตุเกิด ง่าย นะครับ ไอ้ตรงนี้ดันปรับตั้งหมื่นหนึ่งนะครับ
ค่าโดยสารเกินใช่ ไหมคะ เออ เก็บค่าโดยสารเกินนะครับเก็บตั้งหมื่นหนึ่งนะครับ
ส่วนไอ้ที่บรรทุกผู้โดยสารเกินเนี่ยปรับห้าพัน อืม
ผมว่ามันน่าจะปรับในเลสเดียวกันไปเลยนะว่านั่นน่ะสิ ครับอ๋อ
ผมก็งงเหมือนกัน อ่าทีนี้ก็มีอีกแล้วครับอ่าขับรถ
ตู้โดยสารไม่ประจำทางมาขับประจำทางจำคุกเลยครับ โอ้
จำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนใบอนุญาต อ่า
นี่หมายความว่าไม่ได้เป็นรถโดยสารประจำทาง
ค่ะ อืมแต่มาขับ เป็นประจำนะ
มาวิ่งเล่นเส้นรับจ้างประจำทางผู้ขับรถตู้โดยสารประจำทาง
วิ่งผิดเส้นทาง ก็พูด ง่ายๆวิ่งไป วิ่งผิดเส้นทาง อ่า อุ้ย ไม่วิ่งซ้ายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ครับวิ่งผิดเส้นทางหมายความว่าอ่า
เคยวิ่งจะวิ่งไป อายุทยา ไม่ได้ไปอยุธยาอ๋ อ
แบบวิ่งไปสุพรรณไม่วิ่งไป หัวหิน นะครับ วิ่ อ๋อคือ ไม่ไม่ใช่เส้นทางที่จะ ต้อ
ผิดเส้นทางครับปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท โอ้โห
ลงโทษทั้งผู้ขับรถและผู้ประกอบการ อื
หมายความว่าที่ข้างรถเขาจะมีติดอยู่นะ มีเขียนไว้ว่าไปไหนถึงไหน
และก็ผู้ขับรถตู้โดยสารสาธารณะแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพ
นะครับ ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท พักใช้และเพิกถอนใบอนุญาต
นะครับ เก็บค่าโดยสารเกินอันนี้บอกไปแล้ว อืม
เมื่อกี้นี้ปรับอีกหนึ่งหมื่นไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
พักใช้และใบอนุญาต คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ก็เยอะนะครับ เยอะมากกำลังคิดอยู่ว่าจะจำกันได้
หมดไหมและจะจำกันได้ แบบใช้เวลานานไหมกว่าจะจำได้ทั้งหมดเนี่ย
คือปัญหาต่างเหล่านี้ผมว่าเป็นปัญหาสะสมที่มา
เคยมีมาแต่ในอดีตนะฮะแล้วก็ มาช่วงนี้ก็ประกอบกับมีเรื่องของเรื่องรัดเข็มขัด ค่ะ
ก็เลยขึ้นมาทีเดียวเลยครับเยอะแยะไปหมดนะช่วงนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ก่อนสงกรานทางรัฐบาลก็อยากจะลดอุบัติเหตุนะฮะ
ช่วงสงกรานต์มีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาต่างจังหวัดกันเยอะนะครับ
ครับรถกันเยอะก็ต้องไปขึ้นรถตู้นะรถตู้ก็แน่นนะ
ไปเครื่องบินเครื่องบินก็แน่นไปรถไฟรถไฟก็แน่น นะครับอืม
ส่วนเข็มขัดนั้นช่วงนี้นี่เข้มงวดมากครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเตือนให้กับ ผู้ที่ใช้ยานพานะขับขี่นะครับ
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกให้สวมหมวกนะครับ
ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ ต้องใส่เข็มขัด ทุกที่นั่ง
กระทั่งรถแท็กซี่ก็ต้องใส่
นะครับจะมาบอกว่าไม่ใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีการปรับ
และขณะนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าจะปรับคนขับหรือจะปรับคนนั่ง

วันนี้ดิฉันนั่งแท็กซี่นะคุณผู้ชมก็คนขับรถแท็กซี่นะบอกเลยว่า
ก่อนจะออกรถบอกเลยว่าคาดเข็มขัดด้วยครับ

และโดยการจราจรเนี่ยประเทศไทยก็ได้เป็นอันดับสองแล้วนะ
เรื่องเรื่องของอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เรื่องของการรถจราจรรถติด

รัฐบาลก็เลยออกกฎตัวนี้มานะครับ
เรื่องรัดเข็มขัดคาดเข็มขัดทุกคนนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีกวันนี้ที่เราไปพบมา
ถ้าไม่มีถ้ารถตู้โดยสารสาธารณะไม่ติดก็จะไม่ยอมให้บริการประชาชนด้วย

ก็แสดงว่าหลาย ๆ อย่างนะ ช่วงนี้ก่อนสงกรานต์นี่ดูท่าทางรัฐบาลเอาจริงเอาจัง

การแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรลดการสูญเสีย
มี คำถามจากคุณผู้ชมหลายหลายคนนะถามมาเป็นเสียงเดียวกันว่านะครับ ครับ
เขาพูดกันเลยบอกว่าก็ถ้าเกิดสมมุติคนมันจะตายมันก็ต้องตาย

นี้แล้วมันช่วยลดได้จริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบกันค่ะ
รถตู้โดยสารห้ามวิ่งเร็วเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คนขับคาดเข็มขัดคนนั่งคาดเข็มขัดไม่คาดโดนปรับห้าพัน ครับ
แท็กซี่ก็ต้องคาดและเข็มขัดในรถมีจำนวนเท่าไหร่
รับคนนั่งได้เท่านั้นที่ออกมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ลดอุบัติเหตุและลดการสูญเสีย

ผมก็ว่ามีส่วนนะแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ผมว่าช่วงสงกรานเนี่ยแอลกอฮอล์มากกว่า

คือพอกินเหล้าเข้าไปเนี่ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
เรื่องคาดเข็มขัดนี่ก็ส่วนหนึ่งแล้วครับ
แต่ที่สำคัญคือเรื่องของแอลกอฮอลทั้งโดยล้วนนะครับ
เรื่องของเทศกาลเรื่องของการกินเหล้าเฮฮานะครับ

เรื่องนี้ทุกสงกรานมีปัญหาโดยตลอด

มสี่สี่บอกห้ามกินแอลกอฮอล์ผมว่ามันจะลดได้เยอะเลยนะครับ
แต่ถ้าก็นั่นสิครับเพราะว่าเช่นเดียวกับเรื่องวันนี้นะครับ
ตำรวจก็ออกมาแถลงข่าวแล้วว่ามีกระแสเรื่องเกี่ยวกับการนั่งรถกระบะ

ทางตำรวจเขาบอกว่าถ้าเดินทางเป็นครอบครัวนะครับ
ไม่ได้ทำในเชิงพาณิชย์ก็อนุโลมให้ไปก่อนในช่วงแรกนะครับ

นั่นก็หมายความว่าพี่น้องที่มีรถกระบะนะครับ

ไม่เกี่ยวนะครับฝ่ายเดียวเท่านั้นลงโทษปรับไม่เกินห้าพันบาทนะครับ
ผู้โดยสารถูกเตือนยังเฉยก็เจอปรับ ห้าพัน เท่ากัน
นะครับทีนี้มาดูซิว่ารถแท็กซี่ที่รถแท็กซี่เนี่ย
อันนี้ต้องพูดก่อนว่ารถแท็กซี่เนี่ยต้องมีเรื่องของการตีทะเบียน
หนึ่งเมษาห้าสี่รถตู้โดยสารจดทะเบียนตั้งแต่หนึ่งเมษาห้าห้า อืม
รถตู้ส่วนบุคคลผลิตนำเข้า หนึ่ง เมษายน ห้าห้า ต้องติด safety belt ทุกที่นั่ง อืม
เมษายนปีห้าห้าเป็นต้นไปต้องมีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องยอมรับนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยนะ
ก็มีมีการอรุมอร่วยกันค่อนข้างจะสูง แต่เดิมนะฮะ ค่ะ อืม
ดังนั้นพอออกกฎระเบียบมาเนี่ยมันก็ยุ่งยากอย่างนี้แหละครับ
หนึ่งจำนวนปีด้วยอย่างที่สองประ เภทรถด้วยนะครับ อา
อย่างที่สามนี่แหละเรื่องเข็มขัดนะครับเพราะว่าบางประเทศนั้น
การเดินทางใช้รถไม่เหมือนกับประเทศไทยครับ
การเดินทางโดยรถกระบะเนี่ยก็เดิมก็คงจะไม่มีใคร
เขาคิดผู้โดยผู้ที่ ผู้ที่ผลิตรถนะฮะไม่ได้คิดว่าเอารถกระบะด้านหลังมานั่ง
มาใช้คนนั่ง อืม ถูกไหมครับไม่ได้คิดแล้วครับ
บรรดาคนขับไอ้ผู้ผลิตรถที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับคงไม่คิดว่าเอ๊ะกระบะนี่มันไว้ขนของ
ไม่คิดว่าจะมาขนคนด้วยนะครับ ซึ่งการขนคนนั้นก็ย่อมเป็นอันตราย เออ
ค่ะ นะระเบียบนี้ก็เลยออกมาในช่วงก่อนสงกรานต์ก็อาจจะมีสร้างความสับสน
ขณะที่ค่ารัฐบาลหวังดีมันก็มีปัญหาเรื่องความสับสนของผู้ที่จะใช้
ประกอบกับกฎหมายเรามีหลายฉบับ
และกฎหมายของกรมขนส่งทางบกด้วย

ตำรวจจับปรับห้าร้อยแต่ถ้าไปเจอผู้ตรวจการปรับพันหนึ่ง
แต่วันนี้ที่เราไปดูแล้วคุณมิ้นก็อรุมอร่วยกันก่อน
ใช่ ปรับร้อยเดียวเพื่อ เป็นการ ประชาสัมพันธ์ปรับ ร้อยหนึ่งครับครับ
ขอประชาสัมพันธ์ช่วยทางรัฐบาลอีกแรงหนึ่ง
ทุกท่านก็ในเดินทางในกลับสงกรานช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังครับ

ด่านต่างที่อยู่ต่างจังหวัดในเส้นทางต่างจังหวัด

หรือไม่ถ้าเพื่อความสะดวกนะฮะ
ก็ไปรอรถแล้วกันนะครับที่หมอชิด
เชื่อว่าวันนี้นะคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
เพราะว่าคือกฎที่ออกมาเนี่ยมันมีหลายข้อมันมีเยอะมากจริง
วันนี้คุณชุวิตออกมาแจกแจงให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
แล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นว่าอะไรทำได้อะไรห้ามทำ
แล้วถ้าฝ่าฝืนทำจะโดนปรับเท่าไหร่
วันนี้แค่ประชาสัมพันธ์ก็จริงแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
เอาจริงแล้วนะคะอย่างที่คุณชุวิตบอกว่ากฎหมายมันก็คือกฎหมาย
บางทีเราก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยอรุมอร่วยตัวเอง
รุมอร่วยให้กันมาจนเคยตัว
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเริ่มในการบังคับใช้กฎหมายจริง
รถกระบะมีไว้เพื่อขนของ
ไม่ใช่ขนคนเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันบ้าง
เชื่อว่าวันนี้คนไทยได้ตาสว่างมากขึ้นนะคะ
สำหรับกฎหมายที่เราจะต้องถูกบังคับใช้
แล้วก็การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราที่จำเป็นจะต้องปรับ
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตคุณเองนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครออกจากบ้านขึ้นรถนะครับ
หรือแม้กระทั่งครอบครัวหรือคนต่างๆที่ขึ้นรถ

ทำไว้ให้ติดเลย ให้ชินนะคะ ครับ
เราก็ถนัดทำท่าทางต่างออกมาเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์นะคุณผู้ชม
ใครมีปัญหาอะไรอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยเอาเรื่องให้

ตีแสกหน้าแอดไทยรัฐดอททีวี
นี่เห็นเมื่อสักครู่เห็นมีซองจดหมายเอกสารมาอีก

น่าจะมีประเด็นอะไรให้ตีแสกหน้ากันใหญ่อีก

มีทุกวันนะแต่ช่วงสงการก็ต้องเบาหน่อยนะ
เราก็เข้าใจแล้วครับว่าทุกคนก็อยากจะกลับบ้านนะครับ

ผมก็จะเว้นไว้ให้ซะหน่อยนะในช่วงสงกรานต์

ไปภูเก็ตไม่นานเนี่ยผู้ว่าก็โดนย้ายซะแล้ว

โดนย้ายเดี๋ยวก็ต้องรอท่านใหม่มาเสียก่อน

เพราะว่าผมเก็บไว้เยอะข้อมูลต่างเหล่านี้

สายลับ ยี่สิบเจ็ด ผมทำงานโดยตลอดครับ

เราจะตีแสกหน้ากันในเรื่องอะไรต่อ
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า